ทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าให้ต่อค่ะ
กรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
ผู้ปกครองของเด็กผู้ชายอายุหกขวบก็ไปแจ้งความ
เพราะบอกว่าลูกชายกลับบ้านเนี่ยโอ้โหหน้าซีดสีหน้าแปลก

ลูกชายวัยหกขวบบอกว่าถูกผู้ชายรุ่นพี่คนหนึ่งอายุสิบสี่

ให้แก่ผ่ามัดมือผูกเอาไว้กับต้นไม้
ปิดตาแล้วก็มีการล่วงละเมิดทางเพศ

ทางตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นลักษณะของเด็กเขาแกล้งกัน
เขาเล่นกันไม่น่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ทางเพศ
หรือว่าเรื่องของการแบบโอ้โหจะข่มขืนอะไรแบบนี้
ทีมข่าวของเราก็เลยตามความคืบหน้าให้ต่อว่า
จริงแล้วพฤติกรรมมันเป็นลักษณะไหนยังไง
แล้วคนที่ก่อเหตุเป็นเด็กอายุน้อยแบบนี้ค่ะ
แนวทางการดำเนินคดีต้องเป็นยังไงบ้าง

ญาติของเด็กผู้ชายอายุหกขวบมาให้ข้อมูลกับนักข่าวของเรานะคะ
บอกว่าตัวเองเป็นคนถามเด็กวัยหกขวบเองว่า
พฤติกรรมลักษณะมันเป็นยังไงใครก่อเหตุบ้าง

คือพ่อถามแต่เด็กไม่กล้าบอก

สุดท้ายเนี่ยเด็กผู้ชายอายุหกขวบบอกว่า
ถูกรุ่นพี่สองคนกระทำชำราวจริงค่ะ
ไม่กล้าบอกพ่อเพราะกลัวพ่อจะลงโทษ
เด็กอะเนาะบอกว่าไม่กล้าเล่าให้พ่อฟัง

เด็กผู้ชายอายุหกขวบยอมบอกว่าถูกกระทำนะคะ
แล้วน้องก็มีอาการหวาดกลัวตลอดเวลาค่ะ
คือวันแรกที่น้องโดนหนูมาจากบ้านเพื่อนประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ
แล้วมามาถึงบ้านแม่ก็บอกว่า
ไม่ได้ไปดูน้องเหรอน้องโดนเขาจับมัดไว้อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะ
หนูก็เลยฮะแบบตกใจอะ

น้องบอกว่าก็บอกชื่อคนเดิมนั่นแหละค่ะ

แล้ว ก็บอกว่าถอดเสื้อผ้า ให้

แล้วก็ให้อมอวัยวะเพศด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะญาติของเด็กผู้ชายวัยหกขวบก็เล่าให้ฟังต่อนะคะว่า
พอรู้ว่าน้องถูกกระทำเธอก็เลยบอกพ่อของน้อง

ส่วนตัวญาติก็บอกว่าไม่คิดเลยนะคะว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
ทุกคนก็สงสารน้องเห็นใจพ่อเด็กด้วย
พ่อของเด็กวัยหกขวบก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่า
ไม่สนใจว่าชาวบ้านจะพูดอะไรยังไงนะคะ
สนใจก็แค่ความรู้สึกของลูกชายวัยหกขวบของตัวเอง
หลังจากนี้เรื่องของคดีก็ปล่อยให้ตำรวจ
ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนอาการของลูกชายตอนนี้ก็ติดต่อไปสอบถามอาการ
ผ่านทางแม่เด็กนะคะก็รู้ว่าลูกชายออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว
ก็ถูกส่งตัวไปดูแลสภาพจิตใจ

คุณพ่อก็ยืนยันว่าลูกชายเนี่ยเขาก็เล่นสนอยู่กับเด็กแถวบ้าน
ไม่เคยไปเล่นสนกับเด็กสองคนที่ก่อเหตุมาก่อนเลยนะคะ
นี่นี่นี่เพื่อนมันนี่นี่ไอ้ใส่ก๊อกที่เหลืองนี่
และปกติคุณพ่อเคยเห็นไหมว่าลูกของเราเนี่ย
มักจะไปเล่นกับกลุ่มนี้เห็นเป็นประจำไหม อืม

เล่นกับกลุ่มนี้นี่ในคนนี้นี่พวกนี้นี่เพื่อนมันนี่พวกเด็กนี่
ครับแต่นี่บ้านอยู่ตรงนี้เวลาผมหายมันหาย
ผมไปตรงนี้เมื่อตรงนี้ไม่เจอก็หาบ้านหลังนี้

ผิดปกติไปแต่เจ็ดโมงเช้า
ซึ่งวันนี้นะคะพ่อของเด็กผู้ชายอายุหกขวบคนนี้
ก็พานักข่าวของเราไปดูจุดเกิดเหตุค่ะ
อยู่ในเขตพื้นที่ของวัดเสม็ดบ้านปราสาททอง

ว่าต้นไม้ต้นนี้ล่ะที่อยู่ด้านหลังกุฏิพระสงฆ์
เป็นต้นไม้ที่ลูกชายเล่าให้ฟัง

ผูกติดกับต้นไม้ต้นนี้
แล้วก็ถูกบังคับไม่ให้ส่งเสียงร้องเนี่ยค่ะ
มาอีกฝากหนึ่งนะครับในฝากของเด็กที่ก่อเหตุนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราก็พยายามสอบถามคนในพื้นที่
จนทราบพิกัดของเด็กชายรุ่นพี่ทั้งสองคนนะฮะ
ก็มีสิบสี่กับแปดขวบนะครับ
ไปพบญาติของเด็กชายวัยสิบสี่ปีนะฮะ
ก็สอบถามจนเจอคุณยายซึ่งเป็นคนเลี้ยงเด็กอายุสิบสี่มาตั้งแต่เล็ก
ยายบอกกับผู้สื่อข่าวว่าหลานคนนี้ยอมรับว่าดื้อจริง
ที่ผ่านมาก็ตีลงโทษสั่งสอนหลานเป็นประจำแต่ก็ไม่ค่อยจะฟัง
ยายก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่า
วัยช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อซึ่งในวันเกิดเหตุยายไม่รู้เรื่อง
รู้แต่ว่าหลานออกไปจากบ้านตั้งแต่เช้าหลานก็ไม่ได้บอกว่าจะไปไหนจะไปทำอะไร
ทราบเรื่องก็ตอนที่พ่อของเด็กวัยหกขวบมาที่บ้าน
แล้วก็บอกว่าหลานชายไปทำอะไรกับลูกของเขา
พ่อเด็กมาวันนี้ไปมัดลูกเขาทำไมเขาก็พาลูกเขามานะ
พาเด็กเข้ามาก็มาเปิดเสื้อดูก็เห็นรอยแดงใช่ไหม
ก็ไม่รู้ว่าเขาทำหรือไม่ทำก็ถามเด็กว่ามันไม่ได้ทำ
ก็ตกใจเหมือนกัน ยายรู้สึกว่าเสียใจมากๆเลย

ดื้อ ยังไงคะดื้อแบบไหนคะคุณยาย
ดื้อบอกไม่ถูกนะกี่เนาะ

เลี้ยงบอกไม่ฟังแล้วก็ถูกตีตีบ่อยนะตีจริงๆตีแล้ว ถามกี่ดูตีแล้วก็ตีจริงๆนะไม่ใช่ตีเล่นๆนะแต่เขาก็ไม่ฟัง ด้วยเวลาตี
จะเอายังไงต่อถ้าเกิดว่าสมมติว่าน้องน้องเนี่ยอาจจะต้องโดนคดีแล้วก็ไปอยู่สถานบำบัด
ก็ให้ ก็ยอม ยินดีเขาเอาไป ให้เขาไปบำบัดไปมันจะได้รู้สึกมั่ง
ผู้สื่อข่าวของเราก็ได้เจอกับเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้ด้วยนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าปกติก็สนิทกันนะ
ก็เล่นกันเกือบทุกวันที่ทำไปยอมรับว่าแกล้งน้องหยอกน้อง โดยอ้างว่าก่อนเกิดเหตุได้ไปเตะฟุตบอลกัน
แล้วก็ทะเลาะกัน เด็กชายวัยหกขวบก็มาต่อว่าเขาเขากับเด็กชายวัยแปดขวบ
ก็เลยวางแผนกันแกล้งวางแผนกันแกล้งน้องด้วยการใช้เชือกฟางมัดเด็กชายหกขวบ
ไว้กับเสาใต้อาคารเรียนแล้วก็ไปเตะฟุตบอลจากนั้นก็ไปแก้มัด
ก่อนจะใช้ผ้าปิดตาบังคับให้เดินออกจากสนามฟุตบอลไปที่วัด
ซึ่งอยู่ติดกับโรงเรียนแล้วก็ช่วยกันจับถอดเสื้อผ้าในสาราข้างเมนเผาศพ
แล้วก็กระทำชำราวจริง โดยอ้างว่าต่างฝ่ายต่างสลับกันอมอวัยวะเพศ
จากนั้นก็นำเชือกไปเผาทิ้งในเตาเผาขยะในวัด
ไปนัดกันไปเล่นหรือว่ายังไงเล่าให้พี่ฟังหน่อย อืม นัดกันไป อืม แล้วรู้จักกันอยู่แล้วมีความสนิทแค่ไหน ไปที่ห้วยครับ ครับ

ก็คือเลิกเรียนก็จะนัดไปเล่นกัน

ที่เราทำเนี่ยเราแกล้งจะแกล้งน้องหรือว่าเรา คิดยังไง

เล่าเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่า ตอนเล่นบอลน่ะ ผิดใจกันตรงไหน
ตอนเล่นบอลแล้วทีนี้หนูบอกว่า ไอเดอร์ออกไปแล้วทีนี้ก็มันไม่ออก
แล้วทีนี้หนูก็เตะบอลกับเพื่อนแล้วทีนี้ก็ถูกหน้ามัน
แล้วก็มันก็ด่า ด่าหนูด่าพ่อแม่หนูแล้วหนูก็จับมัด
เด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้ยังบอกว่ารู้สึกผิดที่ทำกับน้องนะครับ
ต่อไปก็คงจะไม่แกล้งอีกนะฮะ
แต่ก็ไม่คิดว่าเรื่องราวจะบานปลายได้ขนาดนี้
หากถูกดำเนินคดีก็พร้อมที่จะไปอยู่ในสถานพินิษฐ์
ทีมข่าวของเรายังเดินทางไปที่บ้านของเด็กชายวัยแปดขวบด้วยนะครับ
แต่ว่าญาติบอกว่าไม่สะดวกจะให้ข้อมูลอะไรนะครับ
บอกแค่ว่าวันเกิดเหตุก็พยายามถามหลานแล้ว

แล้วก็บอกว่าหลานก็ไม่ได้เป็นเด็กดื้ออะไรมากนะ
มองว่าคงเป็นการแกล้งกันตามภาษาเด็กมากกว่า
ทีนี้มาดูเรื่องของกฎหมายกันนิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ขั้นตอนในลักษณะว่าคนก่อเหตุแล้วก็ผู้เสียหายเป็นเด็กที่อายุน้อยแบบนี้เนี่ย

พันธุ์ตำรวจเอกสุชาติละลีผู้กำกับการสพกระสังบอกว่า
ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ว่าจะมีความชัดเจนเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหากับเด็กที่กระทำความผิด
ส่งให้ทางอายการได้ไม่เกินภายในสองเดือนนี้นะคะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยวันนี้อายการได้มีการสอบปากคำ
เด็กผู้ชายวัยหกขวบผู้เสียหาย
ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา

เด็กเองยังอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กจังหวัด
เพื่อดูแลบำบัดสภาพจิตใจนะคะ
ขั้นตอนการดำเนินการกรณีที่เด็กอายุไม่เกินสิบปี
ต้องหาว่ากระทำความผิด
พนักงานสอบสวนจะสอบปากคำเด็กในฐานะพยานก่อนนะคะ

เพื่อยืนยันว่าเด็กกระทำความผิดจริง
แล้วถึงจะแจ้งข้อหากับเด็กในภายหลัง
จากนั้นเนี่ยจะแจ้งเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กจังหวัด
มารับตัวไปดำเนินการคุ้มครองดูแล
อันนี้คือเด็กที่ต่ำกว่าสิบปีนะคะ
ส่วนเด็กที่อายุเกินกว่าสิบปี
ก็จะดำเนินการตามกฎหมายเด็กค่ะ
ซึ่งสารจะเป็นผู้พิจารณาสั่งเองว่า
จะลงโทษเด็กด้วยวิธีการไหนนะคะ